สำหรับวันนี้คู่กัดสะบัดข่าวขอจัดเต็มคาราเบลจะมีอะไรบ้างไปดูกัน
ปีใหม่แบบนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องราวอุบัติเหตุบนท้องถนนเพราะหากไม่ระวังอาจเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ส่วนใครขับรถไปไหนต้องดูเส้นทางให้ดีเพราะถนนบางสายมีความซับซ้อนแบบสุดๆ
ส่วนถนนเส้นนี้ก็ไม่ธรรมดา เพราะหากขับผ่านช่วงกลางคืนอาจขนลุกได้ เพราะมีแต่ศาลตายายเต็มไปหมด
จัดเต็มขนาดนี้ต้องตามต่อกันแบบชัดได้ คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
สะบัดข่าวรับปีใหม่กันเลย

ต้นปีรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อย
หกสิบหก ค่ะ สำหรับใครที่ตั้งเป้าไว้ว่าปีใหม่นี้จะทำอะไร แม้ส่งมาบอกกันหน่อยสิ
คือความตั้งใจนี้มีมาตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะ ก็ยังคงตั้งใจต่อไป
ไม่เคยทำได้สักทีเขาว่ากันว่าคนดีมักไม่มีที่อยู่
ก็เลยเป็นคนชั่วไปเลย
คุณชนะเขาตั้งใจแบบนี้แล้วคุณผู้ชมตั้งใจแบบไหนนะคะส่งมาบอกเราในไลน์ค่ะ
เรื่องราวข่าวสารมีให้ได้ติดตามฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่าข้ามปีที่ผ่านมาเพราะหนุ่มคนนี้ดังมากที่เขาลงเสียง
บอกว่าเป็นเสียงเอกลักษณ์ที่ให้ลงเสียงตามสาม สอง หนึ่งแรงไม่เกรงใจใคร
ดูสิว่าจะดุดันขนาดไหนครับ
ใหม่เมียด่ากราดไม่เกรงใจใคร เมียพันแกร่ง

เมียพันแกร่ง ดิฉันอยากให้คุณทำมาก

ได้นะคุณน่ะได้

ทุกคนได้หมด ทุกคนเคยลองทำแบบนี้แล้วเพราะคนนั้นที่เขาเป็นนักลงเสียงแล้วชื่อดังเนี่ยนะ วินเนอร์ก็ได้
คนนี้ก็ลองปรับดูปรับโซโลแกนเป็นการแซวเมียตัวเอง
ซึ่งเมียก็นอนอยู่ใกล้นั่นแหละก็แหมเล่นพูดไม่เกรงใจเมียเหมือนกัน
เอ๊ะว่าแต่เขาตื่นหรือยังอะตื่นหรือยังนะ ยัง
จะสลึมสลือ แล้วพอตื่นมาพอได้เห็นคลิปนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคุณสามีคุณผู้ชายเนี่ยยังอยู่ดีไหม
หรือเรียกว่ากิจกิจสองสี่เก้าเก้าก็ได้
คนที่อยากให้ลองที่สุดคือคุณรออยู่

เอ้าทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูถนนสุดหลอนกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเส้นนี้กลางวันก็น่ากลัว

เพราะเขาเอาสารพระภูมิมาทิ้งไว้ข้างทาง
ทำให้มันดูไม่น่ากลัวขึ้น

เดี๋ยวนะ โอ้โหเป็นหมู่บ้านเลย
ใช่เป็นสารตาสารยายค่ะ

เอาแต่ว่าเต็มสองข้างทางเลยแบบนี้ค่ะ
ถนนสายบ้านต่อมในบ้านต่อมดง
ทางเข้าหมู่บ้านต่อมดงค่ะในอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เห็นสารพระภูมิเห็นสารปู่ย่าตายาย
เอามาทิ้งไว้สองข้างทางเต็มไปหมดเลย
คนที่เขาใช้ถนนเส้นนี้เขาบอกเขากลัว
โดยเฉพาะตอนกลางคืนเอาจริงไม่มีใครเคยเห็นนะ
แต่แต่ถ้าผ่านตอนกลางคืนก็หวาดเหมือนกันนะ

เพราะว่ามีเยอะจริงอะ
ล่าสุด ชาวบ้านเขาบอกว่ากลัวนักใช่ไหม ยังไงครับ
เอาอย่างนี้ละกันอยากจะคลายความกลัวให้กับทุกคนค่ะ
เอาป้ายมาติดทุกหลัง
เอาพระพุทธรูปปูนปั้นมาใส่ไว้ในศาลปู่ศาลย่าศาลตาศาลยายให้เรียบร้อยเลยนี่ อุ้ยกลายเป็นวิ
หารหลวงพ่อไปแล้ว วิหารหลวงพ่อปลดเคราะห์หมดโศก นี่หลวงพ่อมหาลาภาจะมีโชคลาภเงี้ยเหรอ อ่าประมาณนั้น
เอาวิหารถัดไปวิหารหลวงพ่อเมตตาเป็นกุศโลบายแหละค่ะ
ทำให้คนกลัวน้อยลงคนสัญจรผ่านไปผ่านมาจะได้เอ่อ
ตั้งสมาธิขับตรงไปอย่างเดียวไม่กลัวแล้วเพราะว่าด้านข้าง
ไม่ใช่สารปู่สารยาสารตาสารยายแต่ว่าเป็นวิหารหลวงพ่อ
อย่างน้อยมีพระ ใจชื้นหน่อย คุ้มครองคุ้มครองไปเออนะคะ
เป็นมิติใหม่เหมือนกันในถนนสายหนึ่งในประเทศไทยนะคะถนนสายนี้ในประเทศไทยก็งงเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ไปเจอกับทางกลับรถที่มันซับซ้อน มัน ดู ดูมือคุณผมก็ซับซับซนซับซนแล้วก็ซับงงมากเลย
งจริงค่ะมันเป็นยังไงเอาไปดูเลยค่ะ
อันดับแรกนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางที่ซ้ายจะขึ้นทางด่วน
เมื่อเลี้ยวซ้ายจะเจอสะพานนะครับ เราห้ามขึ้นสะพานนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปอีกทีหนึ่งนะครับ
วิ่งไปตามเส้นทาง วิ่งไปจนเจอแยกนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวาแล้วตรงตรงตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปตามเส้นทาง เราจะเจออ่าโค้งกับโค้งหักศอกนะครับ
เลี้ยวไปตามโค้งเลี้ยวเลี้ยวไปนะครับ ตรงไปอีกงงยังครับ งงยัง
ถ้างงแล้วอย่าพึ่งนะครับ เจอแยกอีกแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
อย่าเพิ่งงงนะครับ ถ้างงเราหลุดขึ้นทางด่วนเลยนะครับ
เจอทางนี้ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงนะครับ
สังเกตป้ายนะครับ ป้ายทางกลับรถอยู่บนหัวแล้วนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนะครับ โอ้โหงงเลยครับตอนนี้
ทางกลับรถเห รอคะ ทางกลับรถหรือเขา วงกตกันแน่อันดับแรกนะคะ ต้องเลี้ยวซ้าย ไปซ้ายนะคะ
งงนะ ที่ แต่ผมเป็นคนหนึ่ง ที่เคยใช้บริการเส้นนี้
และนี่คือเส้นที่จะวนขึ้นเมืองทองธานี
ถูกต้องแล้วคุณพูดได้แบบ นี้แปลว่า คุณเนี่ ยไม่ ได้หลง ทางใน ทางกลับรถ ของเขาเลย ใช่ไหม? ประเทศของมาดามเป็น ทาง แดนเซอร์ทาง ของ ของหัดสองนะ
เคยหลง มาก่อน นักรบย่อมมี บาดแผลเลี้ยวไปตามโค้งเลี้ยวเลี้ยว วงเวียนอะไรเงี้
กว่าเราจะรู้กว่าเราจะเข้าใจผมเป็นคนหนึ่งที่เคยหลงมาก่อน
จริงค่ะต้องบอกว่ามันเป็นทางกลับรถที่ซับซ้อนที่สุดในโลก
กว่าจะไปถึงที่หมายได้เนี่ยโอ้โหหลงแล้วหลงอีก
แล้วผมจะบอกว่าเขาทำอย่างนี้มานานแล้ว

คุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง
ขับชะลอหน่อยดูดูเพื่อนสิ
เพื่อนเขาไปทางไหนเออแล้วเราจะไปทางไหน
แล้วพยายามเกาะแมพให้ดี

เพราะว่าทางมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถซะเหลือเกิน
ค่อยไปนะค่อยขับคุณจะไม่หลงแต่เมื่อไหร่ที่คุณ
เหยียบคันเร่งให้มันเร็วขึ้นหลง

ถูกต้องฮะแต่อย่างนี้เอามาให้ดูกัน

หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องกับพื้นที่บริเวณตรงนี้นะ
เข้าใจค่ะว่าตรงนี้มันรวมถึงมีการเกาะสร้างด้วย
มีเส้นทางตัดผ่านหลายพื้นที่นะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องเป็นไปตามลักษณะของสภาพพื้นที่

สมมุติใครจะไปเมืองทองธานีเขามีจัดงานบ่อยคุณ
ก็ต้องสำรวจเส้นทางเอาไว้ก่อนล่วงหน้า
จะได้ไม่สับสนไม่หลงวกวนนะคะ
นี่ค่ะมีคนคอมเมนต์บอกว่าหลงขึ้นทางด่วนไปเลย

กว่าจะกลับมาได้นี่คือหลายชั่วโมง
ผมไปบ่อยเมืองทองไปดูมอเตอร์โชว์
ไปดูรถ อ่าใช่
อย่าถามเร็วถ้าตอบไม่ทันปากเปิกสั่นหมดแล้ว
ไหนก็พูดถึงเรื่องของท้องถนนนะฮะ
มาพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าช่วงปีใหม่หลายคนก็เดินทางถูกไหม
เพราะฉะนั้นเอาคลิปนี้อุบัติเหตุนี้มาให้ดูเพื่อเตือนใจกันครับ
อ้าวเป็นยังไง น่ากลัวนี่นี่ หายใจคว่ำ

หัวไหลเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ
แบบนั้นเลยครับคุณชิสา แล้วตรงล้อพอดีคุณค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับคุณสุภาษาราแล้วดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ารถเขามากันยังไง
มีรถกระบะนะฮะพุ่งตรงมาเห็นไหมคันเขียวนั่นน่ะ
ไม่แน่ใจรถขนขยะหรือเปล่านะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์เขาก็มาทางอยู่เลนขวาสุด
ด้วยความที่ว่าเขาคงมาเร็วและเป็นทางโค้ง
ก็เลยจะเบรกแต่เบรกแล้วเหมือนกับว่าล้อมันสะบัด
ก็เลยพลิกตะแคงลงด้านข้าง
แล้วหัวของทั้งคนขับและคนซ้อน
ไหลไปไปชนอยู่ใต้ท้องรถกระบะที่ขนของมา
อีกคันที่จอดอยู่อีกฝั่งนึง
น่ากลัวนะฮะเนี่ยยังดีเคราะห์ดีที่รถกระบะคันนั้น

ก็คือเหมือนกับว่าจอดรอจะเลี้ยว
ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เขากำลังขับรถตรงมา

ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่กำลังขับรถพุ่งมาล่ะ
รถกระบะฝั่งตรงข้ามอะ เหยียบเลยนะครับ แน่นอนล่ะค่ะ
โอ้โหแต่ว่าเนี่ยค่ะรอดปลอดภัยนี่นะคะ
ผู้โดยสารแถวนั้นก็มาช่วยพยุงผู้บาดเจ็บออกข้างทาง

เดี๋ยวขออนุญาตดูภาพอีกสักหนึ่งรอบ
ช่วงที่มอเตอร์ไซค์เขาขับมาฮะช่วงทางโค้งนั่นน่ะ
ไม่ได้กล่าวว่ามอเตอร์ไซค์นะแต่การอยู่เลนขวาสุดแบบนั้น

ไม่ว่าคุณจะไปทางนั้นเพื่อที่จะขับตรงมาด้วยความสะดวก
เพราะมันเป็นทางที่กำลังจะมีแยกถูกไหม
ถ้าคุณอยู่ทางฝั่งซ้ายผมเข้าใจอาจจะต้องมีการชะลอ
แต่พออยู่ขวาสุดคุณสามารถเลี้ยวโค้งได้เลย
แต่ต้องยอมรับว่าตรงนั้นมันไม่ใช่เลนของมอเตอร์ไซค์

นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องเขียนกฎให้มอเตอร์ไซค์อยู่ซ้ายสุด

จรใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะเป็นเรื่องที่ให้คุณผู้ชมดูเป็นอุทาหรณ์
ช่วงการเดินทางเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในเจ็ดวันอันตราย

หลายคนไปเที่ยวหลายคนขับรถจนลืมดื่มน้ำเอ้า

ถ้าลืมดื่มน้ำจนร่างกายขาดน้ำ
อาจจะส่งผลกระทบต่อสมองได้
ไปดูนะคะว่าส่งผลกระทบยังไงบ้างค่ะ

ใช้คำว่าคอมพิวเตอร์คุณจะรวนได้เลยนะ
นี่เป็นข้อมูลสำคัญค่ะจากรายงานวิจัยที่ตีพิมพ์
วารสารทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยนะ
เขาระบุว่าการขาดน้ำแม้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ของมวลกาย
หรือเทียบเท่าการเสียเหงื่อหนึ่งลิตร
เริ่มส่งผลกระทบต่อการประมวลผลของสมอง

จะมีความยุ่งยากซับซ้อนในการประมวลผล

เพียงพอแล้วที่จะทำให้สมองรวนค่ะ
แม้การขาดน้ำระดับนี้จะไม่ทำให้เรารู้สึกกระหายน้ำ

ใช่เพราะสมองเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะ

เขาไปก่อนเลยก่อนที่คุณจะปากแห้งสมองคุณไปก่อนเลย
นอกจากนี้พบว่าภาวะขาดน้ำในระดับเล็กน้อย
ยังเสียต่อกระบวนการสร้างสมาธิ
การประสานงานของระบบประสาทสั่งการ
ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย
คุณอาจจะเคลื่อนไหวแบบช้าลง

มันมักจะเป็นสำหรับคนที่มีอาการแฮ้ง
อะช่วงปีใหม่เนี่ยปาร์ตี้ใช่ไหมล่ะ

ปาร์ตี้กันแล้วตื่นเช้ามาแฮง
น้ำในร่างกายน้อยสมองสมองนี้ไปเลยนะ

ทีนี้นอกจากภาวะแฮ้งแล้วอาจจะเกิดจาก

เหงื่อมากเกินไปปัสสาวะมากเกินไป

ใช่เพราะว่ามันเสียน้ำในร่างกายใช่
ส่วนอาการที่สังเกตได้สังเกตยังไง
หิวน้ำอย่างแรก อาการเบื้องต้นเลย

ปากแห้งเหนียวแก๊กแล้ว
แจ๊บนี่ประจำเลยนะแจ๊บปากเลย
ปัสสาวะปัสสาวะน้อยปัสสาวะสีเข้ม
ผิวจะแห้งจะเริ่มปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อ

เอาเป็นว่าถ้าเริ่มปากแห้ง
หิวน้ำร่างกายคุณเตือนแล้วนะ

เพราะฉะนั้นดื่มน้ำค่ะ
ค่ะแนะนำดื่มน้ำทุกชั่วโมง
อันนี้เรื่องจริงนะแต่ไม่ใช่ดื่มเป็นลิตรเป็นขวด

แก้วแก้วหนึ่งปกติจิบระหว่างวันไปเรื่อย

ตอนนี้เลยเหรอคะ อ๋อ โซดาน้ำนะ มันซ่าดี

แต่ถ้าหากดื่มน้ำแล้วไปเติมด้วยไหมพลังงาน

ชื่อร้านแปลกชื่อว่าร้านเสียวหลัง
ชื่อร้านเสียวหลัง ยังไง
เมนูของเขานี่นะคะโอ้โหเด็ดจริงค่ะ

ติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
ทำไม่ทันแล้วไม่ไหวด้วย
มีแต่ติว่าอุ้ยเนี่ยเต็มจานแล้วจะกินหมดเหรอ
ชื่อเปรมจิตเจ้าของร้านเสียวหลังค่ะ
สมัยก่อนขายอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ

ข้างนี้เป็นนั่งข้างนี้ก็เป็นนั่ง

กระทรวงพาณิชย์นะคะเขามาทานข้าว
เขาเข็นรถล้มทับลงไปนอนเลย

ทำไมเข็นรถเร็วนะคนนั่งกินข้าวน่ะ
ต้องระวังหน่อยนะอีกอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็มาตั้งชื่อให้ตั้งชื่อร้านเสียวหลัง
เยอะเลยราดหน้าผัดซีอิ๊ว

ไข่เจียวหมูสับมีทุกอย่าง
และคะน้าราดข้าว
ทำไม่ทันแล้วไม่ไหวด้วย
คนสั่งคณะรัดข้าวคนสั่งผัดซีอิ๊ว

มาตอนเย็นก็เช้าก็ขายไงแค่นั้นแหละ

แต่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ที่นี่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ
ต้องไฟแรงมันถึงจะนั่นไง
อยู่ที่จะลวนไก่อะไรอย่างนี้มันต้องไฟแรง
เขาผัดยังไงแล้วเขาก็ผัดอยู่อย่างนั้น
คนที่ทานข้าวเขาบอกว่าทำไมเฮียไม่ลดล่ะ
ผมไม่ลดหรอกผมจะขายอยู่อย่างนี้
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงที่สามชั่วโมง
ก็ยังไม่ไปเขาบอกผมจะคอยอยู่อย่างนี้
คุ้มขายวันแปดสิบบางทีก็เจ็ดสิบรายได้บางทีก็สองหมื่นบางที
หมื่นแปดอะไรอย่างนี้
โมงเช้าขายไปเรื่อยหมดก็เลิก
มีแต่ติว่าอุ้ยเนี่ยเต็มจานแล้วจะกินหมดเหรอ

เยอะมากคือกินไม่หมดเลยคือมันไก่อะค่ะมันนุ่มดีค่ะ

รสชาติอร่อยมันกลมกล่อมอะพี่แล้วมันก็ได้เยอะด้วย
สิ่งที่ชอบก็เป็นข้าวกะเพราไก่ค่ะ
มันได้จานเยอะแล้วอิ่มทางเช้ากลางวันเย็นเลย

ชื่อร้านก็แบบอุ้ยสะดุดหูแล้วนะ
ถ้าใครได้ไปทานก็การันตีเลยว่าอิ่มอร่อยจุกไปเลยจ้
สองเมนูแต่ปังมาก ค่ะ จริงแล้วจานใหญ่เลย
มีโอกาสไปปากคลองก็แวะดูนะคะ
ปีที่แล้วก็อิ่มยันปีนี้ เกินไป
คุณผู้ชมครับไปเก็บทูบหน่อไม้กันดีกว่า

มันผสมกันได้เหรอเขาเรียกว่าหน่อทูบฤาษี มาผสมรวมกันแล้วเรียกเป็นหน่อทูบฤาษีแฮะ แล้วเก็บไปทำอะไรนี่ติดตามเรื่องนี้กับคุณจูด้งในช่วงของ เออยังไง สบัดทั่วไทย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บึงสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่นี่นะเขามีทูบฤษี
อยากรู้ไหมครับว่าทูปฤษีเนี่ยเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้าง
แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรจะอร่อยขนาดไหน

วันนี้ได้พี่แก้มเจ้าของลุงชาโฮมสเตย์
และร้านอาหารในบึงทุ่งสามร้อยยอด
มาล่องเรือชมทุ่งสามรอยยอดครับ
ที่นี่ถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับโลกเลยนะครับ
เพราะเป็นแหล่งอาศัยของนกน้ำและพืชน้ำหลายชนิด
สามารถล่องเรือเที่ยวได้ทั้งปีเลยล่ะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมผมลงมาที่บนเรือแล้วนะครับ
ก่อนไปครับผมขอแนะนำคนหนึ่งครับ
พี่แก้มนั่นเองสวัสดีครับพี่แก้มครับไอ้เขาวันนี้มันคือเขาอะไรฮะครับสวัสดีครับผม

และอย่างบึงที่นี่นะฮะกว้างประมาณเท่าไหร่ครับพี่แก้ม

กินพื้นที่อำเภออะไรบ้างฮะ ปรานบุรีสามระยอดกุยครับ
บอกอีกอย่างหนึ่งน้ำที่นี่น่ะไม่ใช่น้ำทะเลนะ
เป็นน้ำจืดฝนเนี่ยเขาตกลงมา
บึงแห่งนี้ก็จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช่ไหมครับพี่
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูดอกบัวนะครับ ไปเลย
ไฮไลท์หนึ่งของการล่องเรือเที่ยวบึงทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้
นั่นก็คือการมาชมทุ่งดอกบัวหลวงแบบนี้ครับ
แต่ถ้าให้แนะนำนะควรออกเรือแต่เช้าหน่อยนะครับ
ไม่งั้นแล้วก็โอ้โห แดดแรงมาก
ถึงแล้วนะฮะดอกบัวเยอะมากๆครับ
เดี๋ยวนะมีเม็ดบัวด้วยนะผมอยากจะกินมากเลย
สมมุติว่าไปใกล้สักนิดนึงเดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้ดู
นี่นี่นี่ เหลือเม็ดนึงคุณผู้ชมได้เม็ดเดียวก็ยังดี
ถือว่ามาถึง สามร้อย ยอด

ว้าวเห็นเรือสัมเภาจอดอยู่กลางทุ่งดอกบัวแบบนี้
นี่คือแลนด์มาร์คของที่นี่ครับ
เป็นสัญลักษณ์บอกเล่าที่มาของชื่อสามร้อยยอด
พี่แก้มเล่าตำนานให้ฟังว่า
แต่ก่อนมีเรือสัมเภาจากจีนมาล่มแถวนี้
แล้วมีคนรอดชีวิตว่ายน้ำมาขึ้นเขาได้สามร้อยคน
จนเรียกว่าสามร้อยรอด
แล้วค่อยเพี้ยนไปกลายเป็นสามร้อยยอดนั่นเองแหละครับ
ชมทุ่งดอกบัวหลวงกันแล้ว
เราไปล่องเรือตามหาต้นทูบฤษีกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดงทูบฤษีแล้วนะฮะ
สาเหตุที่เขาเรียกว่าทูบฤษีเพราะว่าอะไรครับ?

แต่นี่มันอันใหญ่เขาก็อาจจะเรียกเป็นดอกทูบฤาษี

หน่อแบบไหนที่เราจะเก็บแล้วเราดูยังไงฮะ
ต้นใหญ่ๆแบบที่เห็นนี่ใช้ไม่ได้นะครับ

มันมีโคนอยู่ฮะอ๋อนี่นี่ นี่คุณผู้ ชมมันหักอ๋อ นั่นนะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับนอทูบฤษีสด

ต้นทูบฤษีเป็นวัชพืชที่มีเยอะมาก
บึงทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้ครับ
สามารถดึงเก็บจากบนเรือได้เลย
ถ้าจะให้ดีพี่แก้มบอกว่าต้องลงไปในน้ำครับ
แล้วถึงจะถอนหน่อทูบฤษีได้ง่าย
พี่แก้มพูดขนาดนี้ก็ต้องลงแล้วล่ะสิครับ

การที่จะเดินไปในน้ำแบบนี้นะฮะ
มันไม่เหมือนเดินในท้องทุ่งท้องนานะครับ พวกสาหร่ายมันลึกมันตื้นไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง
พอได้ลงน้ำแล้วก็จริงอย่างที่พี่แก้มบอกเลยนะครับ
ดึงหน่อทูบฤษีหูง่ายมาก
ดึงง่ายกว่าบนเรือเยอะเลยนะครับ
น้ำในบึงเนี่ยก็จะเย็นสบายไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ

มันก็จะทำอาหารพอซะที่ไหนล่ะครับ
ผมก็เลยขอพี่แก้มว่าอยากจะชิมปลาสดซะหน่อยแม่
พี่แก้มก็เลยติดลอบดักปลาใส่เรือมาด้วยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่จุดที่ต้องวางรอบดักปลาได้แล้วนะครับ

จะดูเหมือนช่องทางปลาที่ว่ามันน่าจะวิ่งนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ปลาที่นี่ตักได้มีปลาอะไรบ้างครับ
ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับปลาสลิดปลาช่อนอะไร
แล้วอย่างรอบอันนี้ปลามันเข้าทางไหนฮะ
นี่นะครับเราจะมีงาอยู่สองอันนะครับ

งาหน้านี่ฟางหน่อยเหมือนลอกให้มันเข้างาหน้าไปก่อน ครับ
การดักมันก็หันหน้าออกไปที่โล่งๆเนี่ย

คิวผมบ้างแล้วที่ผมจะเอางาแรกนะฮะ
เอาไว้ข้างนอกเวลาปลาก็จะเข้ามานะฮะ

ก็เอาขยะพวกนี้ทางไว้ข้างบนก็ได้ครับ

ผมก็เพิ่งเคยวางรอบดักปลาเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ
ไม่รู้ว่ามันจะมีโชคกับเขาหรือเปล่า
เพราะพอวางรอบเสร็จก็ไปล่องเรือชมบึงอยู่ชั่วโมงกว่า

เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาไปกินหรือเปล่า
ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่เราวางรอบไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเรามากู้ดูว่าจะได้ปลาไหมนะครับ
ผม ลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นเฮ้ยได้เปล่าได้เปล่า
เฮ้ยได้หนึ่งตัวคุณผู้ชมครับได้หนึ่งตัวฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมดูในหม้อนี้
ได้ทั้งปลานิลสองตัวแล้วก็หอยสี่ตัวครับ

ไปดูว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรให้เราทานบ้าง

หลังจากที่เราไปเก็บหน่อทูบฤาษี

ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนของการทำอาหารแล้วนะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำแม่ครัวมือฉมัง
ของที่สามร้อยยอดก่อนเลยกับแม่ปุ๊

ปลาทอดแล้วก็แกงส้มหน่อทูบหรือสี่

เพื่อที่จะเอามาตำพริกแกงของแกงส้ม
ระหว่างรอทอดปลานี่เราทำอะไรได้ไหมฮะ

เมื่อกี้คุณแม่สอนว่าหั่นเฉียงนะคุณผู้ชมครับ

อ่านั่นแหละ ต่อไปทำอะไรครับ
ช่วยเอากะทิใส่ได้เปล่าล่ะ
เมนูที่สองครับกับเมนูหน่อทูบฤษีผัดน้ำมันหอย

เดี๋ยวผมจะเริ่มจากแกงส้มหน่อทูบฤาษีใส่กะทินะครับ
ตัวทูบฤาษีเองเขามีความแบบซึมซับดูดน้ำแกงส้มเข้าไป
เวลากัดอะผมว่านะกรอบแล้วก็แบบต้องชิมอันนี้ผมยังไม่รู้

คุณผู้ชมอร่อยมากมันหวานมันกลมกล่อม
เมนูต่อไปทูบฤษีผัดน้ำมันหอย

เป็นเมนูหน่อทูบฤาษีผัดน้ำปลากับหมูสับ
มันมีความเค็มนำอะเนาะมันจะเค็มกว่านี้
ถ้าจัดอันดับผมว่าหนึ่ง สอง สาม
สำหรับคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากจะมาก็เสิร์ชเลยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าผมจุด้งจะพาไปทำอะไรอีก
อย่าลืมติดตามนะครับในสบัดทั่วไทยนะครับ
วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนอะ
หน่อทูบรูสีกินได้ กินสดได้ด้วย นั่นน่ะสิ

เออเดี๋ยวลงน้ำไปคุยหา

โอ้โฮสมัติกินเลยแหละ
เก็บทูบหน่อรือสีเก็บหน่อทูบฤษีไปแล้ว
เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเก็บสมหวัง
สมหวังเหรอ เอ๊สมหวังอะไรนะ

ฟังดูไม่ค่อยดีก็เลยใช้คำว่าสมหวังแทนนะคะ
เอาแต่จะสนุกสนานแค่ไหนแล้วไปเก็บที่ไหน

ในคู่กัดสะบัดข่าว

กลับมาในเบรกนี้ทั้งสองสาวยังอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาคุยกับเรานะ
ถูกต้องแล้วค่ะมันต้นสัปดาห์แล้วก็ต้นปีด้วย
หลายคนกำลังท่องเที่ยวอยู่หรือบางคนก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
เพื่อจะทำงานกันต่ออีกแล้วอยู่ที่ไหนกันบ้างส่งไลน์มาคุยกันค่ะ
ไปเที่ยวไหนตั้งเป้าจะทำอะไรในปีใหม่ส่งมาบอกส่งมาคุยกันนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะให้ดาวพาไปบุกไปตะลุยที่ไหน
วันนี้ดาวพาไปที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
พรรณบุรีสุพรรณบุรีไปเก็บส้มว่าง

ไม่ได้ไงก็คนพื้นที่เขาบอกให้เรียกสมหวัง
ไปเก็บเนี่ยสนุกมาก
และไปเรียนรู้วิธีการปลูกด้วยไม่ได้ง่ายนะ
ต้องหกเดือนนะกว่าจะได้ทานเนี่ยนะคะ
สนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะในช่วง ชุมชนต้องแชร์ ชุมชนต้อง แชร์
สดีค่ะ เจอดาวที่ไหน
สนุกสนานเฮฮาที่นั่นจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยชุมชนต่าง
วันนี้อยู่ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ฝืนยิ้ม ฝืนยิ้มคุณผู้ชม ช่วงนี้มันมีแต่เรื่องเศร้าๆ
ถ้าเศร้าขนาดนี้น้ำตาต้องมาแล้วล่ะค่ะ
เป็นอะไรล่ะลูกเอ้ยเป็นอะไรลูกร้องห่มร้องไห้ทำไมล่ะลูกเอ้ย
คุณป้าชีวิตช่วงนี้มันแห้ว
มันแห้วอะไรก็แห้วมันติดมันขาดไปหมด
โหน่าสงสารจังเลยลูกโอ้โหป้าหนูร้อง
ก็สงสารแทนแล้วป้าจะพาหนูไปสมว่างไปไหม อะไปไป ขึ้นรถกับ ป้า ไปไปงั้นไปขึ้นรถกับป้านะ ไปค่ะ ไม่อยากร้องไห้ แล้วขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ
ฟ้าเห็นหนูร้องไห้อย่างนี้ฟ้าห่วงชีวิตฟ้าจังเลย
ดูป้าก็จะอยู่อยู่มายืนไงไงเรื่องป้าคาบเองดีกว่านะเว้ย
แต่ป้าจะกลัวทำไม

เดี๋ยวก็หมดแรงหมดร่มว่างอีก

ถึงแล้วลูกเอ้ยป้าลงจากรถก็ลูกป้า

นี่ไงส้มวังแอวังยาง
ป่านะซึ่งจะส้มว่างลูก
ได้ไหมลูกได้เพื่อความสมหวัง
โอ้โห อีหนูเอ้ย แต่งตัวสวยขนาดนี้เป้าว่ากลับมาแต่งอย่างเก่าดีกว่ามั้งเออ
คุณป้าหนูต้องขอโทษด้วยค่ะหนูแต่งอะไรมาก็สวย
ป้าบอกแต่งสวยมันจะได้สมหวังแต่งเหมือนคุณป้า
โอ้ค่อยลูกค่อยลูก
เออดีดีแต่หนูสวยแล้ว

แอวเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นต้มว่างแล้วลูก

แห้วสมหวังแห้วสมหวัง

เพราะนอกเราจะทำแปลงเอาขี้เท้ามาทำแปลงอย่างนี้ลูก

เพราะว่าพอพอแตกหน่อมาเราจะได้พันธุ์ที่ดีลูก

ทำไมในนี้มันมีอะไรหน้าตาแปลก
เนื้อข้างในมันไม่ดีไปทำพันธุ์ไม่ได้ต้องเป็นแบบนี้ลูก
จิ้มเสร็จแล้วนะลูกเอาขี้เท้ามากบลูก
กบให้มิดเลยให้มิดนอเลย
แห้วเนาะไม่กบหน้าเราเนาะป้าเนาะ

นะสิลูกเอ้ย ไม่เอาไม่เอา
กบเสร็จแล้วเราก็ต้องลดน้ำลูก

ห้าถึงสามสิบวันให้ต้นโตขึ้นมาแล้วก็ต้องอย่าเอาไปปักดำลูก
ดามระยะห่างประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเซน

จุดหนึ่งแล้วก็ห่างไปประมาณแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเซน

เราก็จะดำตรงจุดที่เรามาร์คไว้ตรงเส้นเชือกหก
เดือนถึงเจ็ดเดือนที่เริ่มเก็บได้ลูก
คุณป้า ว่าแต่ มี ไหมนะ ไป ว่า ไงลูกมีที่ลูกไปไหมลูก ถึงเลยมาเลยบอกแล้วนิดเดียว ไหน มาถึงแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกเนี่ยถึงแปลงนาแล้วลูกเราต้องแปลงล้างก่อนละลูก แปลงร่าง
ใส่ทุ่งยาง โอ้เอ้ยใส่ทุ่ง ใส่ อ๋อ ทุ่ง เท้ายาง เท้ายางกันเฮ้ย
ต่อไปต่อไปทุกมือ ตอนนี้มาถึงนาแห้วแล้วแล้วทุกอย่าง
ไปตรงนู้นไงคือตรงเนี้ยเจ้าของนาเขาตัดไว้ให้แล้ว

ตะแคงไปเรื่อยๆให้เป็นก้อนให้เป็นก้อนนี่อะ

อันนี้มาขย่ำนี่จะได้ส้มว่างขย่ำข้างล่างก่อนเลยลูก
ก็ยังล้างไล่มาเงี้ยเนี่ยเราจะเจอมาเจอหัวแล้ว
หัว เจอหัวแล้วลูก อ้าวได้แล้วได้แล้ว เจอ
โชว์ให้ดูหน่อยว่าเจอหัวจริงๆ ขายแกงขายแกงบอกมาขายแกงอย่ามากระทืบมาเลยอย่ามากระทืบมาเลยอย่ามากระทืบมาเลย แกง โอ้โห

สะสม

ว้าย

แล้วยังไงต่อคะทีเนี้ยใครจะมาซื้ออะ
ล้างพอพอเก่าลิ้นออกมั้ง

ทั้งกิโลได้สิบหกกิโลต่อทั้ง
ถัง อ่าแล้วก็ใส่กระสอบตั้ง

ไม่ต้องไป ขายเขามาเอาถึงนาเลยลูก ง

สิบห้าสิบถังลูกก็เยอะอยู่นะ

แต่ว่าต้องเอาไปล้างแล้วต้องเอาไปแปรรูปนะ
โอ้ยเอา

ใช่สมหวังแน่นอนเยอะขนาดนี้ จ้า ลูก

ขออนุญาตแปลงโฉมก่อนค่ะ

ขาวอวบวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้

เต้าแห้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง

ว้าย มาเจ้า
โอ้ยแม่เจ้า เป็นไรไหมคะ
ก็ยังโอเคค่ะไม่เจ็บมาก

อ๋อคุณเบียร์ใช่ไหม

เจ้าแห้วเจ้าสมหวังเนี่ยเขาบอกว่าเอามาทำกับข้าวได้เหรอคะ?
ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิแห้วค่ะ
มาดูวิธีการทำน้ำพริกกะปิกับสมหวังหรือว่าแห้วกันเลย

เราก็จะมีกระเทียมไทยพริกขี้หนูสวน

น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำกะปิค่ะ น้ำมะนาวนะคะ สมหวังค่ะ

การที่จะเป็นแม่ครัวหัวป่าได้คุณต้องรู้เทคนิคการตำเบื้องต้น
มือไหนที่ไม่ได้ตำปิดเอาไว้
เพราะว่านี่คือพริกถ้ามันโดดมาใส่ตาคุณ

เบียร์ว่าให้เบียร์ตำดีกว่าไหมมันกระจุยหมดเลยอะ
อ๋อเหรอได้ค่ะได้

อันนี้แหลกพอดีแล้วนะคะใส่แห้วค่ะ

น้ำพริกกะปิจากแห้ว

และให้มีความ ความมันของตัวแห้วค่ะ

ว่าฝีมือดาวเนี่ยแห้วจะเป็นยังไง

เป๊ะเวอร์ อะไรที่มาของคนสวยเลยค่ะ

บ่มีจะไปเสือนี่เด้อ
เสร็จแล้วก็เอาแห้วสับอะค่ะโรยหน้านิดนึง

สมหวังอวบขาวเนี่ยนะคะ

แล้วเขาบอกว่าอร่อยมาก
จะเป็นอะไร เดี๋ยวพาไปทำนะคะ
ขนมหวานจากสมหวังหรือว่าแห้วแล้วนะคะ
แม่ชื่ออะไรคะ ชื่อสมควรค่ะ

ส่วนดิฉันไม่สมควรค่ะ

ลืมถามก่อนเลยเราจะเอาเจ้าสมหวังหรือว่าแห้วมาทำอะไรคะ
เอามาทำขนมลูกชุบมันจะนิ่ม เนียนแล้วก็นุ่ม ค่ะ

หั่นแห้วก่อนค่ะหั่นให้ละเอียดสับๆให้ละเอียดเลย
อย่างนี้ไหมแม่ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นสับอย่างอื่น
ไม่มีกำหนดมาเนาะ ไม่มี ไม่มี
หั่นก่อนนะแล้วค่อยตัด
แล้วเราก็เอาครึ่งหนึ่งหั่นหยาบแล้วก็เอาไปปั่น

ก็มีกะทิกะทิมีน้ำตาลทราย

อย่างที่เรากวนมาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว

วัตถุดิบซึ่งเป็นไส้ของลูกชุบแล้ว

ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญเหมือนกัน
ก็คือการทำให้มันเป็นหน้าตา

เราต้องทำให้มันกลมก่อนคือเราบี้แป้งบี้

นี่ค่ะจากแห้วสู่แห้ว
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะแม่?
จุ่มสีไม้มาเอาทั้งตู้นะคะ
เสียบไปประมาณครึ่งลูกอย่าให้สุดนะ
เราก็จะแตะแตะแตะไปให้ทั่วลูก
ตากไว้ประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงยังไงคะแม่
ก็สักพักหนึ่งให้ให้แห้งแล้วก็ก็จุ่มลงในวุ้น
จุ่มเลยค่ะจุ่มให้จมเลยค่ะ
ครั้งค่ะ แล้วก็เอามาเหน็บไว้
ชุบกี่ครั้งคะแม่ สามถึงสี่ครั้ง
และหลังจากที่ชุบครบ สามถึงสี่ ชั้นแล้วทีนี้

ลูกชุบแห้วจากแห้วสู่แห้ว

ติดฟัน

เต็มอิ่มไหมล่ะคะคุณ

คุณผู้ชมแหมหมุนมันก็เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ
แต่เชื่อว่าวันนี้เต็มอิ่มแน่นอนกับการทำความรู้จัก
สมหวังหรือว่าแห้วที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เขามีพื้นที่ในการปลูกเจ้าสมหวังหรือว่าแห้วสองพันไร่
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนปีละ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ส่วนเทปหน้าจะพาไปบุกไปตะลุยที่ชุมชนไหน
ติดตามกันหน่อยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ

เรียกว่าเป็นกิจกรรมโหดมันและฮา
ทำเองปลูกเองเอามาทำกับข้าวเอามาทำขนมเสร็จสับสนุกมากค่ะ
โอ้โหแล้วที่เราเห็นเขาขายนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะพี่ดาวเนาะ

เรื่องราวดีแบบนี้ติดตามในชุมชนต้องแชร์นะคะ

แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเรียนที่ไม่ธรรมดา
ธรรมดาเราไม่มาเล่าข่าวหรอก
ห้องเรียนห้องนี้สนุกสนานขนาดไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
กัดสะบัดข่าว
มันต้องคึกคักหน่อยสิคะคุณค่ะ

ก็จริงเพราะฉะนั้นไปคึกคักที่ห้องเรียน
ห้องนี้เขาบอกว่าสอนกันได้อย่างเมามันไม่เกรงใจใคร
จะเมามันขนาดไหนติดตามเลยในช่วง

ยิ้ม
เออ

Dress trouser โอเค โอเค เออท่อง
คำสาปแบบดุดัน

นี่ครับแหมเป็นประโยคยอดฮิตจริงเลยนะ

นี่คือห้องเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นปสามและคนที่สอนชื่อว่าคุณครูตาน
เธอเนี่ยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษสายฮาร์ดคอร์มาแบบจัดแน่นจัดเต็มคาราเบล
อยากจะดูเพิ่มเติมในนั้นน่าจะมีอีกหลายคลิปที่สนุกสนาน
สร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียนมันเหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเหมือนกันนะ
นักเรียนน้องหนูบางทีเรียนไปหลายคาบเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าสู่ช่วงบ่าย

เมื่อเจอช่วงบ่ายผมก็คอตกเหมือนกัน
แต่เจอแบบนี้เข้าไปรับรองตั้งใจเรียน

น่ารักดีนะคะการเรียนการสอนแบบนี้ก็ทำให้เรามีความสุข
ทีนี้เราไปดูนักเรียนสองคนนี้บ้างค่ะหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วก็พากันจูงจักรยานกลับบ้าน
ที่ต้องจูงเพราะมันติดไฟแดงอยู่ไงสุดท้ายเราเห็นประทับใจก็เลยเปิดกระจกไปทักหน่อยปรากฏว่า
น่ารักเกินปุ๋ยมุยอุ๊ยนักเรียนสองคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่านักเรียนสองคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ฉันต้องแจ้งให้คุณมาจัดการนะคะเพราะว่าทำสีผมนะคะน่ะ ทำสีผม
เขาไม่ได้ทำสีธรรมชาติ เขาเป็นนักเรียนผู้สูงวัย

คุณก็ทำสีผมมานะ
จะบอกว่าอันนี้ไม่ได้ทำเหรอ อันนี้ทำสีผมแต่ว่าที่เห็นในจอเนี่ยเป็นนักเรียนตัวจริง
เป็นนักเรียนผู้สูงอายุที่วันนี้นะคะเขาไปรับมอบประกาศนียบัตรกันจบการศึกษาแล้วค่ะจบม.

เห็นไหมใส่ชุดนักเรียนเต็มยศเลยก็ไปรับประกาศนียบัตรที่การศึกษานอกโรงเรียนกาฬสินธุ์นะคะ
รับประกาศนียบัตรเสร็จแล้วไงกิจกรรมเสร็จแล้วกลับบ้าน เราก็เลยได้เห็นเป็นคลิปจูงจักรยานกลับบ้านกันสองสาว อ๋อ
อย่างนี้ดีนะผู้สูงอายุผู้สูงวัยได้มารวมตัวกัน

ทำให้เขารู้สึกย้อนกลับไปเมื่อวันวานในอดีต
มันชุ่มชื่นหัวใจนะมันแอคทีฟตัวเอง
ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
ผูกเปียผูกแกะหน่อยอุ้ยน่ารักน่าเอ็นดู

ทุกวันนี้ให้กลับไปใส่ชุดมอต้นก็ตื่นเต้นแล้วนะ

ชุดมหาลัยเหรอหายไปแล้วด้วย

นี่ไงนะวันเวลาผ่านพ้นไปก็จะยินนึกถึงความหลังกันแบบนี้

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าบันเทิงศิลป์ไหม

หมอลำมวลค่ะบันเทิงศิลป์เออต้มตั้มตั้มจังสิเลย

ไปดูบ่อยเจออยู่หน้าห้านบ่อยเจออยู่หน้าห้านบ่อย

อยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสกับคำว่าบันทมศิลป์กันดูบ้าง

แสดงว่าคุณก็ถูกแล้วแปลถูกแล้วบันทมศิลป

ก็นอนแล้วก็มีการระบายสีเป็นงานศิลป์

บรรทมสินนอนไปด้วยทำงานศิลปะไปด้วย

บอกว่าแคปชั่นนี้เขาบอกว่างานนี้สบายที่สุดในโลก

คุณชนะคุณชอบทำงานสบายใช่ไหม
ว่าไม่น่านะเขียนไปสีมันหยดใส่หน้าเอานะ เอา
แต่เขาบอกมาว่าอย่างนั้นบอกว่าเป็นงานที่สบายที่สุดเลย
เป็นงานลงสีบันไดหน้าค่ะ
ของวัดศรีดอนชัยอำเภอวังเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
เขาบอกว่ามันต้องค่อยทำไปทีละเกล็ดทีละเกล็ด
แล้วก็ต้องนอนไงเพราะว่าต่ำแบบนี้ไง

การทำงานลักษณะนี้น่าจะเป็นจ้างรายวัน
ก็เลยทำแบบนี้ค่อยทำไปเรื่อย

อันนี้คือการทำงานแบบเหมา
เหมา เหมาให้เสร็จทำให้เสร็จ
ต้องรีบ ต้องรีบหน่อย รีบหน่อย
ปากก็คาบมือสองมืออีก

ไม่ เสียบไว้ ในหูเลยเหรอครับงาน เร่งเลย

สียบจมูกอีกสักอันไหมล่ะจะได้

ลวดลายแต่ละเกร็ดแต่ละเกร็ดมันต้องสวย

เขาบอกว่าสาวคนนี้คลั่งร้องเพลงจริง
พกไมค์ไปทุกที่เลยครับ
ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะที่ฉันเห็นลำโพงอยู่ด้านหลัง ลำโพงแบบเคลื่อนที่ได้อะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ได้ดูคลิปกินหมู
ทะก็ร้องเพลง เออปิ้งไปร้องไป มี ดิฉันได้เข้าไปดูอยู่ใน มีอีกไหม มีเหรอ
ติ๊กต๊อกของเขา จี จี Styly ทุกสถานที่
อะอยากลองบ้างเหมือนกัน
เริ่มต้นที่แรกแต่ว่าสำคัญตรงร้องไม่เพราะนี่สิ

คนเดียวกัน เห็นไหม

สนับสนุนคอนเทนต์ดีอย่างนี้เป็นการสร้างสรรค์เนาะ
ทำให้มันถูกที่ถูกการะเทศะด้วย

ร้องเพราะเพราะเขาสวยดิ ร้องเพราะด้วย
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่คุณครูเองบอกว่าตกใจเหลือเกิน
เพราะผู้ปกครองโทรมาขอลาคุณครูให้กับลูกกระทันหันค่ะ
ไปเคียงว่ามาตอนนี้ อีอย่างแม่ เรื่องจริง เราอยู่ทกสแล้วกลับมาทัน ถ้าจะกลับเลยก็ได้แล้วว่ากลับบ้านเลยก็ได้ พระเจ้า
ไป งัวมันหอนแห งัวมันห่อนแห้ง เออ คือรีบ
กลับบ้านไปวัวมันร้อนแล้วตอนนี้
คือประเด็นว่าคุณแม่เนี่ยปกติต้องเป็นคนไปเลี้ยงวัว
ควายต้องพาวัวควายไปกินน้ำพอ
แดดร้อนช่วงกลางวันก็ต้องพากลับบ้านแต่วันนั้นคุณแม่ไปทำ
ธุระที่ธนาคารแล้วกลับไม่ทันแล้ว
มันยังติดพันอยู่แต่ว่าวัวมันร้อนแล้วอะควายมันร้อนแล้วมันต้อง
มานี่โอ้โหลำบากเลย แดดเดียวพอดี ทอดกินพอดีเลยเฮ้ย กลับบ้านกลายกลายเป็นวัว ไปซะแล้ว

ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
เรียกรอยยิ้มมุมปากนิดแล้วกันนะคะ
สำหรับความน่ารักของเจ้าช้างน้อยเขาบอกว่าเป็นตัวตึงแห่งเขาสอยดาวค่ะ

ติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ